ให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังกันดีนิดนึงนะคะ

ตามหาครอบครัวและญาติของผู้ชายคนนี้
จริงรวมถึงอยากระบุให้ได้ด้วยว่าเขาคือใคร

เพราะมีคนไปเจอร่างของผู้ชายคนนี้
ลอยคว่ำหน้าอยู่ที่คลองสนามชัยนะคะ

เขาได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตลอยอยู่ที่คลองสนามชัย
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะคะ
จุดพบศพเป็นกลางคลองเจ้าหน้าที่ก็ประสานขอเรือตรวจการ
จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
ไปดูจุดพบศพแล้วก็นำร่างขึ้นฝั่ง

เบื้องต้นคุณผู้ชมช่วยกันฟังหน่อยนะคะ
ผู้ตายเป็นผู้ชายนะคะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
น่าจะเสียชีวิตมาพักนึงแล้วเพราะว่าร่างขึ้นอืดแล้วค่ะ
ทีนี้ดูจากลักษณะการแต่งตัวเผื่อใครครอบครัวญาติเพื่อนหายไป
แล้วแต่งตัวแบบนี้ในวันสุดท้ายนะคะ
เขาใส่เสื้อกีฬาฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลสีน้ำเงินแขนสั้น
ใส่กางเกงกีฬาฟุตบอลขาสั้นสีดำแล้วสวมทับด้วยกางเกงยีนขายาว
ไม่สวมรองเท้ามีรอยสักสีดำที่แขนซ้าย
และแขนขวาเป็นรอยสักทงสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงแบบนี้ค่ะ
เจาะหูข้างขวานะคะ แพทย์นิติเวชชนสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผล
และไม่มีร่องรอยจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ตัวผู้ตายไม่มีเอกสารระบุตัวตนอะไรเลย
แต่มีมือถือหนึ่งเครื่องอันนี้รอยสักที่แขนซ้ายนะคะ
ตัวผู้ตายมีมือถือหนึ่งเครื่องแต่เปิดไม่ได้
ก็คาดว่าน่าจะเสียจากการที่แช่น้ำอะนะคะ
สอบถามนายบุญช่วยบุตรศาสตร์นะคะเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำบอกว่า
เขาเนี่ยลงไปปฏิบัติหน้าที่เก็บขยะในคลองตอนเก้าโมง
ก็เจอศพนี้ลักษณะลอยคว่ำหน้าห่างใต้สะพานกลับรถบางขุนเทียนประมาณหนึ่งกิโลเมตร

แล้วก็จะเร่งติดตามหาญาติมาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะให้มารับร่างไปประกอบพิธีด้วยนะคะ
ก็ถ้าใครมีเพื่อนครอบครัวคนรู้จักที่เขาแต่งตัวแบบนี้
มีรอยสักแบบนี้อายุส่วนสูงลักษณะแบบนี้แล้วหายตัวไปเนี่ย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยบางขุนเทียนนะคะ